ไฟไหม้บ้านที่มหาสารคามแล้วไหม้รุนแรงจริง

เป็นชั้นบนนะ มันเร็วเนอะ เร็วมากบ้านไม้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะฮะ นี่แหละครับโอ้โหผู้ชายคนนี้ถ่ายคลิปไว้ได้ไฟกำลังไหม้หนักข้างบนเหลือแต่โครงแล้วคุณผู้ชม อยู่ในบ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามกลางดึกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บ้านต้นเพลิงเป็นบ้านไม้
สองชั้นโอ้โหเชื้อไฟอย่างดีสิครับ

หนาวใช่ไหมลมแรงใช่ไหมนี่แหละฮะ
ทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง
ซึ่งโครงสร้างมันก็เป็นไม้เหมือนกัน
ท่ามกลางความตื่นตกใจของชาวบ้าน

เพราะกลัวว่าไฟมันจะลามมาบ้านตัวเอง

จากอบตมาทันไหมทันไหม

แต่คุณผู้ชมกว่าจะไฟจะสงบนั้น

เจ็ดหลังบ้านไม้ทั้งนั้นคุณผู้ชมลองคิดดู
จากการสอบสวนทราบว่าบ้านต้นต้นเหตุต้นเพลิงเนี่ยนะ
มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่เพียงลำพัง
แล้วสังเกตเห็นประกายไฟที่ชั้นสองของบ้าน

หนีออกมาได้ทันแล้วไฟก็ลามอย่างรวดเร็ว
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกทีครับ
หน้าหนาวทำไมเกิดไฟไหม้
อากาศมันแห้ง มันแห้งเสร็จปั๊บลมมันแรงอ่าใช่
ลมมันก็พัดไฟไปเร็วฉะนั้นหน้าหนาวดูเรื่องฟืนไฟให้ดีครับ